ทุกผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยที่ชนบุรีนะครับผู้ชาย
คนนี้ไม่หลอนไม่รู้จะว่ายังไงนะฮะ
เสพทั้งกัญชาผสมยาบ้านะครับไม่หลับไม่นอนมาสามวัน
เดินถือมีดพระว่อนชุมชนชาวบ้านเขาก็
เนี่ยโอ้โหแทบตายเหมือนกันนะฮะ
เข้ามาเข้ามา ผมว่าเอาไปศรีธัญญาดีกว่าเนาะ สักสี่เดือน เจ๊อาทิตย์หนึงอะพี่ ผมให้หมูหมูยูมาตั้งแต่ อืม ก็บอกสามวัน เจ๊จับมือหน่อยเจ๊ เหรอ ไม่ได้นอนเหรอ
ห้าทุ่มอะ นี่เป็นเหตุการณ์ขณะที่ตำรวจสภ.บ้านบึงนะครับ
ชายคนนี้นะฮะชื่อในเจี๊ยบนะครับอายุสามสิบห้าปี
คลั่งนะครับยืนถือมีดอยู่ในห้องเช่าในพื้นที่ตำบลหนองไผ่แก้ว
อำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี ชาวบ้านก็หวาดกลัวกันว่าจะเกิดอันตรายนะครับ
แจ้งตำรวจให้มาควบคุมตัวตำรวจมาถึงเนี่ยผู้ชายคนนี้เอะอะโวยวายอยู่ในห้องนะครับ
ก็พยายามเจรจาให้มอบตัวเขาก็หนีเข้าไปหลบอยู่ในห้อง
พอเจ้าหน้าที่เปิดประตูเข้าไปเนี่ยในเจี๊ยบก็ถือมีดนะฮะ
มีดปลายแหลมยาวสักหกนิ้วเนี่ยวิ่งพุ่งเข้าใส่ตำรวจนะครับ
ตำรวจก็ต้องถอยออกมาก่อนนะฮะ ออกมาตั้งหลักด้านนอกก่อนอีกตอนที่ไปถึงนะครับ
อุปกรณ์ไม้งามอะไรพวกนี้เข้าไปนะฮะ อ่านี่พอไปถึงเนี่ยปรากฏว่าในเจี๊ยบเนี่ยเอามีดนี่ถือวิ่งพุ่งใส่ตำรวจนะครับ
สุดท้ายในเจี๊ยบเปิดประตูด้านหลังห้องเช่านะครับปีนกำแพงวิ่งหนีอีก
ตำรวจก็ต้องวิ่งตามแบบนี้นะครับ ใช้เหล็กตะขอนี่ไปเกี่ยวนะฮะ
ตอนจะวิ่งหนีจนในเจี๊ยบเนี่ยเสียหลัก แล้วก็ล้มลงกับพื้นมีดหล่นนะครับ
ก็เลยชาร์จจับกลุ่มตัวได้ในที่สุดนะครับ พอคุมตัวไปขึ้นรถเนี่ยในเจี๊ยบก็ยังพูดจาวกวน
คล้ายคนเมาไม่ได้สตินะครับบางทีมีจ้องตำรวจตาเขม่งเลย
บางทีร้องไห้ก็มีบางทีหัวเราะก็มี จนไม่รู้ว่าเอ๊ะตกลงจะเอายังไง
ตกลงอารมณ์ไหนกันแน่ หลากหลายอารมณ์เหลือเกินนะฮะ
สุดท้ายเนี่ยเท่าที่จับเนื้อหาใจความได้ เจี๊ยบบอกเสพทั้งกัญชาแล้วก็ยาบ้า
อ๋ออารมณ์มันเลยหลากหลาย หลากหลายฮะบอกตั้งแต่เมื่อวานนะ อ่า ค่ะ
แล้วก็มาวันนี้อีกนี่แต่ชาวบ้านบอกเห็นอาการแปลกมาสามวันแล้ว
ยังไงเป็นยังไง ดูดแค่กัญชาเหรอ ดูดแค่กัญชาโอ้ดูดกัญชาแล้วผีขนาดนี้เลย ทำไมฮะเอามีดแทงตำรวจทำไม กัญชารูดอะไร เม็ดกี่ไปกี่
เม็ด กัญชากับเม็ดครับ เม็ดกี่เม็ด กัญชากับเม็ดครับ อืม กัญชากับเม็ดครับ กัญชากับเม็ดนะดูดล่าสุดเมื่อไหร่ เมื่อวานครับวันนี้ครับ อืมกับเมื่อวานกับวันนี้
เมื่อวานกับวันนี้ครับ
นี่เหมือนจะมุดดินหรือไงเนี่ย ทุกผู้ชมครับ
ชาวบ้านบอกว่าเจี๊ยบนี่ไม่หลับไม่นอนมาสามคืนแล้วนะครับ
ถือมีดติดตัวตลอดเวลา จนเขาหวาดกลัวกันว่าจะเกิดอันตรายนะฮะ
สุดท้ายวันนี้เลยต้องแจ้งตำรวจให้มาควบคุมตัวไป
ตั้งกี่วันแล้วเนี่ย เหรอชาวบ้านจะเข้าคนนี้ก็เป็นยังไง เหรอถือ สามสี่วันแล้ว โอ้นอนไม่หลับเลยพี่ เอามีดเดินไล่
คนนู้นทีคนนี้ที สามวันแล้วเหรอ สามวันกับวันนี้สามคืนแล้ว ครับเมื่อวานผมก็เลยให้แฟนเขาไปแจ้งความที่สอนอบึงอะ เขาเป็นอย่างนี้บ่อยไหมพี่ เขาเขาเป็นบ่อยไหม โอ้ยเป็นจนเบื่อแถวนี้เบื่อเบื่ออาแล้วพี่ อืม
โหเป็นจนชาวบ้านระอา

ตำรวจก็คุมตัวไปสงบสติอารมณ์นะครับ

ถ้าเสพยาบ้าอะไรพวกนี้ก็ต้องแจ้งข้อหากันไป